คุณผู้ชมที่กาญจนบุรีค่ะ สามีเก่าไปตามง้อขอคืนดีภรรยาแล้วง้อไม่สำเร็จ
สุดท้ายคือวีดีโอคอลไปหาบุกไปถึงบ้านแล้วก็ไปทำลายข้าวของ
คือตัวภรรยาเขามีคลิปนี้ค่ะเขาบอกเนี่ยมันเป็นหลักฐานเห็นไหม
ฝ่ายชายถือค้อนมาแล้วก็วีดีโอคอลไปด้วย
แล้วก็ทำลายข้าวของในบ้านไปด้วยที่มันเป็นประเด็นก็เพราะว่าตัวภรรยาบอกว่า
ไปแจ้งความแล้วคดีไม่คืบก็เลยส่งเรื่องร้องเรียนไปที่เพจดังนะคะ
ตัวฝ่ายหญิงชื่อว่านางสาวธิรดาหรือคุณจ้าอายุยี่สิบห้าปีเธอมีคลิปหลักฐาน
ว่าสามีเก่าวีดีโอคอลมาหาแล้วถือค้อนไปทุบบ้านที่ท่าม่วงกาญจนบุรี
แล้วทำไมแจ้งความคดีไม่คืบอยากให้เพจดังช่วยตามเรื่องให้หน่อย
อยากให้นักข่าวตามเรื่องให้หน่อย เดือนนึงแล้วที่บ้านเธอเสียหาย
แล้วก็ยังไม่ได้ซ่อมเลยเนี่ยดูสภาพบ้านคือไม่มีเงินจะซ่อมอะค่ะ
ก็เลยส่งคลิปมาให้ดูว่าเนี่ยบ้านมันเสียหายเนี่ยตรงไหนเสียหายบ้าง

อันนี้นะคะเป็นประตูห้องน้ำที่แบบว่าเขาตีแตกหนูก็ยังไม่ได้ซ่อม
แล้วก็จะมีเป็นพื้นเนี่ยค่ะเป็นพวกคราบน้ำมันที่แบบ ยังเอาออกไม่หมด
อันนี้เป็นกระจกที่เขาตีแตกนะคะ ก็คือรอเขามาซ่อมแซม
ยังไม่ได้ ซ่อมอะไรเลย
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับนางสาวจ้านะคะก็คือตัวภรรยาที่บอกว่าเธอเป็นผู้เสียหาย
เธอก็เล่าให้ฟังว่าสามีเก่าของเธอบุกมาพังบ้านจริง
กันไปเป็นปีแล้วนะบ้านเสียหายเกือบทั้งหลัง
กระจกแตกทุบเครื่องซักผ้าเอาน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้ว
ที่ตั้งอยู่ในบ้านไปราดทั้งห้องเลยห้องนอนห้องแต่งตัว แล้วก็หนีไป
มูลค่าความเสียหายประมาณห้าหมื่นบาท
สาเหตุมันเริ่มมาจากก่อนหน้านี้คบหากันอยู่กินกันมีลูกหนึ่งคน
ทะเลาะกันตัวสามีเก่าชอบทำร้ายร่างกายเธอ
แล้วก็มีการย้ายออกไปไปอยู่บ้านญาติ
ตอนแรกเธอเป็นฝ่ายที่ไปง้อขอคืนดีด้วยซ้ำ
แต่สามีเก่าไม่สน ลูกเนี่ยฝ่ายหญิงบอกเธอเลี้ยงเองนะ
แล้วก็พาไปหาปู่ย่าบ้างเป็นครั้งคราว
ผ่านไปปีหนึ่งเธอบอกเธออยู่ได้แล้วไม่ง้อแล้วไม่เป็นไร
อยู่คนเดียวก็ได้ กลายเป็นว่าอ้าวสามีเก่า
พยายามจะง้อขอคืนดี เริ่มจากการซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้กิน
เออไอ้เริ่มต้นมันก็โอเคแหละเนอะซื้อก๋วยเตี๋ยวอะไรมาให้กิน
แต่เป็นจังหวะที่ อดีตสามีเห็นเธอวีดีโอคอร์
คุยกับผู้ชายคนใหม่ ก็เหมือนกับไล่ให้กลับบ้านไปก่อน
แต่หลังจากนั้นอดีตสามีก็ยังยังง้อนะคะ ทั้งคุกเข่าทั้งรับปาก
จะไม่ทำร้ายร่างกายอีกแล้วแต่เธอบอกไม่เอาแล้ว
เลิกกันเป็นปีแล้วไม่เชื่อแล้วอะก่อนหน้านี้ก็เคยถูกทำร้ายร่างกายมาแล้ว
ไม่อยากจะกลับไปคืนดีด้วยก็ไม่ได้อยากจะเอาเรื่อง
ไม่ได้แจ้งความเรื่องของการทำร้ายร่างกายด้วยซ้ำจนเนี่ยค่ะ
เช้าวันเกิดเหตุสามีเก่าไปส่งลูกที่โรงเรียน
แชทมาหาเธอเถียงกันเพราะตกเย็นเธอไปรับลูกที่โรงเรียน
เจอสามีเก่าทะเลาะกันอีกเธอก็พาลูกออกมาแต่สามีเก่าพยายามจะโทรหา
จะขอลูกคืนจะเอาลูกคืนเธอก็บอกไม่เอาอะยังไงก็ไม่ให้คืน
เธอก็เลี้ยงของเธอมาตั้งนานกลัวลูกจะอันตราย กลัวเธอจะถูก ทำร้าย อีกเหมือนช่วงกลาง
สุดท้ายสามีเก่าวีดีโอคอลมาหาโชว์เลยมีค้อนในมือ
แล้วก็ไปทุบเนี่ยทำลายข้าวของในบ้าน
เพราะว่าเรามีปัญหากันก็คือแยกทางกัน
แล้วก็มีปัญหากันเรื่องลูกนิดหน่อย ก็ไม่คิดว่าเขาอะ
จะมาทำร้ายขนาดนี้ หลังจากนั้นเขาบอกว่า
จะไม่เอาลูกมาคืนใช่ไหมเขาก็เลยเข้าไปในบ้าน
แล้วก็บอกว่าให้ไปเจอกันที่บ้านหนูก็บอกไม่ไป
เพราะว่าเขาเคยทำร้ายหนูมาแล้วสองครั้งเขาก็เลยเอาน้ำมันเครื่องหน้าบ้านค่ะ
พกค้อนไปหนึ่งอัน แล้วก็เอาค้อนไปตีกระจกก่อน
คือวิดีโอคอลมาหาหนูอะค่ะแล้วก็ให้หนูดูตรงนั้นเลย
ก็ค้อนตีกระจกบ้านก่อนค่ะแล้วก็เปิดบ้านเข้าไป
แล้วก็เอาน้ำมันน้ำมันเครื่องที่อยู่หน้าบ้าน ลาดทั้งหมดเลย
ลาดตั้งแต่ห้องนอนค่ะ แล้วก็ไปถึงห้องแต่งตัว
แล้วก็ไปตัดสายตู้เย็นแล้วก็ตีเครื่องซักผ้า
วันนี้คุณวิรยุทธ์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ที่บ้านของนางสาวจ้าบ้านของฝ่ายหญิงนะคะ
บ้านก็ปิดเงียบเจ้าตัวทำงานอยู่

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามคลิปมันคือสองกันยายน
ฝ่ายชายบุกเข้าไปตั้งแต่สี่โมงเย็นเริ่มพังตั้งแต่ประตูหน้าบ้าน
แล้วก็ไปทำลายข้าวของในบ้านแต่เพื่อนบ้านไม่กล้ายุ่ง
ก็บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของฝ่ายชายด้วยอะคือฝ่ายชายกับฝ่ายหญิง
เขากู้ด้วยกันไงคะ แล้วก็ซื้อบ้านมาด้วยกัน ครับ
มันก็บ้านของเขาด้วยส่วนหนึ่งก็เลยไม่กล้าเข้าไปยุ่ง
พอเขาอยู่ด้วยกันสักปีหย่าร้างกันไปทั้งคู่ก็เหมือนกับตกลงเซ็นยินยอม
ว่าบ้านหลังนี้บ้านหลังที่เกิดเรื่องยกให้ฝ่ายหญิงไป
ตั้งแต่วันที่จดทะเบียนหย่า ทีนี้เรื่องทางคดีมันจะต้องยังไงบ้าง
ทำไมคดีถึงไม่คืบนางสาวจ้าบอกว่าแจ้งความแล้วทำไมไม่คืบเลย
เราไปถามผู้กำกับการสพท่าม่วงค่ะพันตำรวจเอกสราวุฒิศรีสังวร
ก็ได้ข้อมูลมาว่าตำรวจไม่ได้เพิกเฉยนะฝ่ายหญิงมาแจ้งความ
ตำรวจก็พยายามจะติดต่อให้มาให้ปากคำแต่ฝ่ายหญิงนั่นแหละไม่มาตามที่ตำรวจนัด
ฝ่ายหญิงเขาบอกเขาต้องทำงาน พออืม
ไม่ได้ไปให้ปากคำคดีมันก็เลยช้าแต่ว่าล่าสุดตำรวจบอกว่าติดต่อไปหาฝ่ายชายตั้งแต่เมื่อวานละ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าฝ่ายชายย้ายไปทำงานแถวชนบุรี ฝ่ายชายพร้อมจะมาให้ปากคำ
วันอาทิตย์สามสิบตุลาคมออกหมายเรียกไปแล้วครั้งหนึ่งด้วย
ครับ ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตามเรื่องให้ไม่ได้เพิกเฉยค่ะ